พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปบ้านคุณสืบสกุลกันค่ะ
เชียงใหม่เชียงใหม่เจ้า คุณสุดสกุลคุณเคยเจอฝูงตะเข็บเข้าบ้านไหม?
บ้านผมยังไม่เคยฮะ แต่ ข่าวฝูงตะเข็บบุกเนี่ยเจอหลายบ้านแล้วนะ ยังไม่เคยใช่ไหม เพราะว่า
ใช่คือตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเจอกันหลายบ้านแล้วนะครับ
เป็นฝูงตะเข็บเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านอยู่ทั้งผนังอยู่ทั้งพื้นอยู่ทุกที่เลย

ชาวบ้านบอกเดือดร้อนมากไม่ไหวแล้วจริงอยากที่จะให้มาช่วยกันหน่อยค่ะ
นายสุรพลปัญญาผัดผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลหนองบัว
อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะเขาได้รับแจ้งจากลูกบ้านมาบอกว่า เมื่อหลายวันที่ผ่านมา มีฝูงตัวตะเข็บจำนวนมากเลยค่ะ พากันเดินไต่ออกมาจากตามป่าข้าวโพดที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้ แล้วก็เข้ามาในบ้าน บางส่วนก็ไต่ขึ้นเสาบ้างผนัง
บ้างสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านจนไม่มีเวลาออกไปทำมาหากินเลย
ก็ต้องมานั่งเนี่ยเก็บกวาดตะเข็บอยู่แบบนี้แล้วคุณดูสิ

แบบสิบยี่สิบ ตัวนะ ใช้ว่า กองทัพได้ไหม ได้ได้ได้
คือชาวบ้านบอกว่าคือมันทำอะไรไม่ได้จริงต้องคอยเนี่ย
เดี๋ยวก็กวาดเดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวก็กำจัดต้องทำตลอดเวลา
บางคนใช้ไม้กวาดอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ บางคนก็เอาน้ำมาฉีดบ้าง
บางคนไปซื้อยากำจัดแมลงแล้วก็แป้งกำจัดเห็บหมัดมาฉีดมาโรย
ปรากฏว่าไม่ได้ผลเท่าที่ควร
ไม่นานตัวตะเข็บก็ไต่เข้ามาในบ้านอีก
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยต้องประสานไปยังเทศบาลตำบลหนองบัวค่ะ
บอกให้ส่งเจ้าหน้าที่มาให้ความช่วยเหลือหน่อยเถอะ
เบื้องต้นก็เลยทดลองนำยาฉีดยุงผสมน้ำส้มควันไม้มาฉีดพ่นอยู่สองวัน

ฝูงตะเข็บเนี่ยแค่หลบหนีเข้าไปชั่วคราวเท่านั้นไม่ถึงกับตายค่ะ

ด้วยการเพิ่มปริมาณตัวยาให้เข้มข้นขึ้นอีก
ฝูงตะเข็บเริ่มตายลงไปบ้าง

คือ สร้างความรำคาญขยะแขยง
นะครับ แต่มันก็ไม่มีมีพิษไม่มีอะไร
แต่ว่าบางบ้านเขาก็
รู้สึกรำคาญมันมามันมาเยอะ เยอะขึ้นเยอะขึ้นเขาก็ปิดบ้านหนี

เดี๋ยวพอมันมันซาลงเขาก็กลับมาอีก
บางคนอาจจะได้ยินชื่อเอ๊ะตะเข็บมันคือตัวอะไร

ตะเข็บเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็ก

จะเจอมากก็คือช่วงหน้าฝนแบบนี้นี่แหละค่ะ

แต่เขาบอกว่าฟันของมันเป็นฟันซี่เล็ก
แต่เขาไว้กินแค่ตะไคร่น้ำ

ไม่มีพิษภัยต่อคนเขาไม่กัดคน
คือไม่เป็นอันตรายแต่มันรำคาญ
แต่เป็นสัตว์รำคาญสัตว์ยั้วเยี้ยแบบนี้

เขาจะปล่อยสารเหม็นออกมาทำให้เราเหม็น
ดังนั้นเขามีวิธีง่ายนิดหน่อย

ส้มสายชูผสมน้ำแล้วก็ฉีดไป

ใช่แต่เขามาช่วงหน้าฝนแบบนี้นะฮะ